คุณผู้ชมคะที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กยังมีอีกด้านหลังนี่ไง อืม
แก๊งโจรฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมแสดงว่าสิบนิดเลย
ใช่สิบนิดแต่สิบเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอก
ตอนที่จับตัวเด็กได้แล้วถามเด็กพอรู้ก็มีอึ้งเหมือนกันแต่ให้ดูภาพก่อน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านรับจัดโต๊ะจีนนะพี่เบิร์ต
แล้วกล้องเนี่ยมันหันไปเห็นพอดีใช่ไหมลูกศรสีแดง

ชี้ไม่ผิดใช่ไหม อัน นี้คือผู้ก่อเหตุใช่ไหมชี้ไม่ ผิด
ถูกต้องแล้วเด็กทำอะไรอะไปไขมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
ค่ะอุ้ย เด็กสามคนนี้กล้องวงจรปิดที่ร้านรับจัดโต๊ะจีน
ที่มันจาคีรีของขอนแก่นจับภาพได้

เออใช่เอากุญแจผีเนี่ยมาไขรถ
คันนี้ได้ไหมคันนั้นได้ไหม ใช่ ไปลองไขทุกคันเลยดิ เปิดเปิดเปิด

แต่ไอ้ที่ไขนั่นน่ะไม่ได้นะแต่น้องหันไปเห็นมอเตอร์ไซคันนึง
เฮ้ยพวกเราคันนี้มันมีกุญแจเสียบอยู่อะอ่า
น้องก็เอากุญแจมาสตาร์ท แล้วเดี๋ยวดูจังหวะสิ
พอน้องแบบเห็นแล้วก็เรียกพวกนะสตาร์ทได้เสร็จแล้วปั๊บ
ขี่มอเตอร์ไซคันนี้หนีค่ะนี่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะ
แล้วเจ้าของร้านเพ็ญนภาโต๊ะจีนคุณพี่เพ็ญนภาเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าอ๋อตอนนั้นน่ะลูกจ้างเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดริมรั้ว
ตรงข้ามร้านตรงนี้นั่นแหละ ทุกคนง่วนอยู่กับการ
เตรียมโต๊ะจีนให้กับลูกค้ากำลังนับเก้าอี้เอาเตรียมเอ่อ
ข้าวปลาอาหารต่างเด็กสามคนใช้จังหวะนี้
ฉวยโอกาสนี่นี่ตอนที่ขึ้นสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะ
พวกเราขึ้นมาเลย มา นี่ช่วยกันสตาร์ทนะแล้วก็ปีนขึ้น นี่ สตาร์ท
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมแล้วก็บึงออกไปจากตรงนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ให้ตำรวจตามหาตัวเด็กสามคนมาดำเนินคดี
พอมาตอนกลางคืนวันอาทิตย์มีคนแจ้งมา
ปรากฏว่า เจอแล้วนะมอเตอร์ไซค์นี้อยู่ตรงไหนอะ
จอดอยู่ในป่าละเมาะคุณผู้ชมอยู่ใกล้กับทางเข้าบ้านบัวค่ะ
ที่มันจะคีรีขอนแก่นนี่แหละตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบ
ใช่จริงด้วยใช่รถที่เจ้าของร้านรับจัดโต๊ะจีน
เขาแจ้งว่าหายไปจริงก็ยึดเอามาไว้ที่สพมันจาคีรี
ทีนี้ก็ตามตัวเด็กสามคนมาได้ค่ะพ่อแม่มาพบเจ้าหน้าที่นะ
แล้วก็บอกว่าอ๋อรถนี้ลูกพวกเราขโมยมาจริงค่ะถามอายุเลย
ตอนนี้ถาม อายุเท่าไหร่บ้าง เออนี่แหละที่อยากรู้
แล้วก็มาจอดทิ้งไว้ป่าละเมาะนี่แหละตำรวจก็จะนัดสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็ผู้ปกครองของน้องเพิ่มเติมวันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่คนก่อเหตุเป็นเด็กไง สิบขวบสิบเอ็ดขวบ ครับ
ก็ต้องสอบปากคำพร้อมกับสหวิชาชีพแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ดูน้องดูขานะขายังไม่ถึงพื้นเลย
ต้องเขย่งต้องเขย่งอะเนี่ยริอาจเป็นโจรเป็นขโมยแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
แล้วยังดีนะคุณผู้ชมที่จับได้ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ไปขับแบบนี้อันตรายด้วยนะ มันจะไปประสบอุบัติเหตุเอาด้วย อืม
ใช่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องใบขับขี่ยังไม่มีแน่นอนติดสิบเอ็ดแบบนี้ค่ะ
ผู้ปกครองต้องดูแลให้ดีเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้แหละ
อะไรคือเหตุจูงใจที่ให้น้องทำแบบนี้ อาจจะดูข่าวและดูในมุมที่ผิด ค่ะ
ท่านต้องแนะนำ เพราะแบบนี้คือการบ่มเพาะนิสัย นะฮะ ครับใช่
ที่ที่ไม่ดีผมว่าใครก็รู้ว่าไม่ดีและที่สำคัญนะครับ
เมื่อเด็กมีความผิดแล้วนะฮะผู้ปกครองถ้าเด็กก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ
ท่านจะมีความผิดฐานะเพิกเฉยไม่ดูแลผู้ที่อยู่ในปกครองนะครับ
มันจะผิดไปด้วยนะฮะ ยังไงฝากด้วยครับครับ